ตำรวจเขาไปตั้งด่านตรวจกันอยู่ครับ

แต่ไปเจอคุณยายคนหนึ่งเข็มรถมาค่อนข้างจะหนักมาก
ตำรวจคนนี้ก็ไปช่วยกลายเป็นคลิปประทับใจแบบนี้แหละครับ
อันนี้น่าส่งเสริมชื่นชมยินดี

ดูสิช่วยกันลากกันเข็นกันไปแบบนี้

ชื่อเฟซบุ๊คเขาอามืนอาอืนเบอร์เบอร์

แม้ช่วงนี้ยังเป็นช่วงตั้งด่านเจ็ดวันอันตราย

เดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงของปีใหม่

หรือไม่ได้พักผ่อนเหมือนประชาชนทั่วไป
แต่ว่าตำรวจยังมีน้ำใจ

เหตุเกิดที่จุดตรวจเทศบาล

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไป

ก็ยังบอกว่ายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ
เพราะว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่

คือช่วงนี้คุณตำรวจทำงานหนักนะคะเห็นแบบนี้ก็ต้องให้

ขอบคุณผู้ใช้เฟซบุ๊กอามืนอาอึนเบอร์ด้วยนะครับ
ที่มาโพสต์ให้ได้ชมกันนะฮะ